วันนี้ค่ะวันที่ยี่สิบเมษาเนี่ยเป็นวันกัญชาโลก

แล้วที่เข้าสารตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะมีการจัดงานใช่ไหม
ฉลองวันกัญชาโลกจะมีการนัดมาสูบกัญชาพร้อมกัน

ตกใจสิฮะดูดบ้องกัญชากันกลางที่สาธารณะแบบนี้เลยเหรอ
ใช่แต่ทีนี้ค่ะรู้สึกว่างานนี้จะยกเลิก

เลื่อนไปก่อนเพราะว่าหลายฝ่ายเป็นห่วง
ดูสิคะอันนี้คือเป็นภาพที่เขามีการโพสต์เอาไว้
นี่แหละค่ะวันกัญชาโลกอย่างที่บอกนะเขาเตรียมแล้วแหละ
จะจัดกิจกรรมแสดงออกเชิงสัญลักษณ์อย่างที่คุณสืบสกุลบอก

แต่พอหลายฝ่ายแสดงความเป็นกังวล

ผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็ออกมายืนยันนะ
ออกมาปรามเลยฮะออกมาเตือนมาปรามเลย
บอกว่าตอนนี้ประสานกับทางผู้ประกอบการที่เข้าสาร
รวมถึงมาตรการรักษาความปลอดภัยต่างเนี่ย
อยากจะขอให้กิจกรรมมันเป็นไปตามกรอบของกฎหมาย
ถ้าเกิดว่าทำผิดกฎหมายอันนี้ต้องดำเนินคดีนะ
แล้วก็เชื่อแหละว่าผู้ประกอบการนักท่องเที่ยวทราบดีอยู่แล้ว
อย่างต่างชาติก็ต้องกำชับให้ตำรวจท้องที่สนสนชนะสงครามค่ะ
เข้าไปดูแลแล้วก็เตือนนักท่องเที่ยวด้วยนะ
ต้องเข้าใจถึงขอบเขตการใช้กัญชาแล้วก็กฎหมายของไทย
ยืนยันด้วยนะคะว่าอันนี้สิ่งที่ตำรวจทำ
ไม่ได้จะมาทำให้เสียบรรยากาศการท่องเที่ยวนะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็ได้ฟังแล้วนะคะ
ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบานทีนี้คุณผู้ชมเห็นรหัสใช่ไหม
ข้าวสาร สี่สองศูนย์ บอกถึงรหัสนิดนึงละกันค่ะ สี่สองศูนย์
มันมีที่มานะเขาเรียกว่า โฟร์ทเวนตี้ ครับ
คือมาจากเด็กมปลายห้าคนในรัฐแคลิฟอร์เนีย
เขาเหมือนกับนัดรวมตัวกันจะสูบกัญชาเป็นประจำเลยนะ
ตอนสี่โมงยี่สิบนาทีตอนเย็น
แล้วมันก็เขาบอกว่าจะสูบกัญชาแล้วก็จะไปหากัญชาที่แบบกัญชาในตำนาน
ท้ายที่สุดพอหาไม่เจอวันนี้วันนี้วันที่ยี่สิบใช่ไหม
เดือนสี่นี่แหละค่ะก็เลยกลายมาเป็นวันครบรอบกัญชาด้วย
เขาก็โพสต์เอาไว้บอกว่าขออภัยในความไม่สะดวก

ทำให้ต้องเลื่อนการจัดงานออกไปเป็นวันที่เก้ามิถุนายน
แล้วเขาก็นัดเจอกันสายเขียวห้ามพลาดเก้ามิถุนายนนะครับ
เขาเขียนเอาไว้แบบ คุณชูวิทย์จะไปไหม?
อุ้ยจะพลาดเหรอ
คุณชูวิทย์จะไปไหมเนี่ยนะฮะคุณชูวิทย์จะไปแสดงท่าทีอะไรหรือเปล่า
แต่เอ๊คุณมิถุนาก็เลือกตั้งเสร็จแล้วนะรู้แล้วเนาะว่าใครเป็นรัฐ
เดี๋ยวต้องรอดูว่าตอนนั้นยังรณรงค์ต่อต้านกัญชาอยู่หรือเปล่านะคะ